โดยตอนนี้นะคะระดับน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีก็เริ่มที่จะลดลงแล้ว
หลังจากที่ไม่มีฝนตกลงมาเติมนะคะ
ก็ทำให้น้ำที่ท่วมขังอยู่ค่อยคลี่คลายค่ะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับผมหลังจาก ไม่มีฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับประกอบกับมีเรือผลักดันของกองทัพเรือมาช่วยผลักดันน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีลงสู่อ่าวไทยนะครับทำให้น้ำที่ท่วมขังในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเริ่มลดระดับลงแล้วนะครับ
สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับเริ่มคลี่คลายลงหลังระดับน้ำริมตลิ่งแม่น้ำเพชรบุรีนะครับเริ่มลดระดับลงทำให้ชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าคลายกังวลมากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่สามารถออกมาขายของได้เนื่องจากน้ำท่วมขังจนทำให้ต้องหยุดการค้าขายครับ
วันแรกก่อนที่มันจะท่วมนะขายพอได้อยู่เพราะว่ายังออกมาได้ แต่วันที่สองเริ่มท่วมท่วมเยอะๆแล้วขายไม่ได้เลย เพราะว่าออกจากบ้านไม่ได้ออกมาจุดเนี้ยจุดเนี้ยถ้าจะขายขายได้แต่ว่าจุดที่จะเดินทางออกมาขายตรงเนี้ยมันเดินทางออกมาไม่ได้ มันท่วมบริเวณรอบๆที่ก่อนที่จะเข้ามาตรงเนี้ยเข้ามาไม่ได้แค่นั้นเองตอนนี้เริ่มแห้งแล้วแห้งตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เดิมเนี่ยล้นตลิ่งแทงตลิ่งขาดวันนี้ปกติ
ถนนเกือบจะทุกเส้นในเขตเมืองนะครับ
รถสัญจรได้ตามปกติมีแต่บ้านเรือนราษฎรบางแห่ง
ซึ่งอยู่ในที่อาจจะที่ต่ำอันนี้จะต้อง
แนวทางในการแก้ไขคืออันดับแรกในระยะเร่งด่วนแล้วกัน
เราใช้ทั้งระบบของ ควบคุมปริมาณน้ำที่มาจากทั้งสามเขื่อน
อันนี้เราก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำ

ถ้าไปตกตรงจุดนั้นเราต้องรีบออกเพื่อไม่ให้เขาท่วม
น้ำที่ท่วมขังในหลายพื้นที่นะครับก็เริ่มลดลงเช่นกัน
ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความช่วยเหลือของกองทัพเรือ
ที่นำเรือผลักดันน้ำนะครับทั้งหมด ยี่สิบ ลำ
มาช่วยเร่งผลักดันน้ำบริเวณใต้สะพานวัดคุ้มตำหนัก

ทำให้น้ำไหลออกสู่ทะเลอ่าวไทยได้อย่างรวดเร็วนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่น้ำลงครับ

มันจะได้ประมาณ สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
แต่เมื่อรวมอินดิวส์ของน้ำด้วยด้วยนะฮะ
ก็จะประมาณแสนลูกบาทเมตรต่อลำต่อวัน

ก็ช่วยให้น้ำข้างบนระบายลงมาเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ
ขณะที่ช่วงสายวันนี้นะครับปลัดกระทรวงมหาดไทย

พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรมชนประธาน
โดยสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
สำรวจพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย
ก่อนที่จะเข้าความช่วยเหลือตามมาตรการเยียวยาครับ

เพราะฉะนั้นความเสียหายนี่ก็จะเป็นพวกบ้านเรือนนะครับ

พื้นที่การเกษตรนั้นขณะนี้อยู่ในระหว่างการสำรวจนะครับ
ซึ่งท่านผู้ว่าเนี่ยพอสำรวจแล้วก็จะมีแนวทางช่วยเหลือ
เป็นจำนวนไล่เป็นจำนวนต้นหรือถ้าเป็นพวก สัตว์ต่าง
ก็จะมีอัตราการช่วยเหลืออยู่แล้วครับ
สำหรับการแก้ปัญหาน้ำท่วมระยะยาวนะครับ
กรมชนประธานจะใช้วิธีแบ่งน้ำส่งไปตามคลองสายใดสายหนึ่ง
กรณีมีปริมาณน้ำไหลมาเพิ่ม สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ขณะเดียวกันครับจะต้องขยายคลองให้กว้าง สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร

จะสามารถแบ่งน้ำไปได้ สิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

ครับหากไม่มีฝนตกเหนือตอนบนของจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ทางกรมชนประธานนะครับก็คาดการณ์ว่า
สถานการณ์น้ำในช่วงนี้ก็จะเริ่มขี้คายลงแน่นอนครับ

ถึงจะเข้าสู่ภาวะปกติครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีครับ